ท่านผู้ชมครับการเมืองไทยนะฮะความจริงต้องจับตาอีกสองวัน
โหวตเลือกนายกรัฐมนตรี วันนี้มีข่าวใหญ่มีคิวแทรกเข้ามา ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ สิบหกนาฬิกาแปดนาทีนี่เองนะครับ
ในเพจเฟซบุ๊กของพรรครวมไทยสร้างชาติ ได้โพสต์ภาพแล้วก็ข้อความ
การประกาศของบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันโอชา เอาไว้นะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องการวางมือทางการเมืองนะครับนี่ฮะโดยเนื้อหาใจความเนี่ย
ที่โพสต์เอาไว้ในเพจของพักรวมไทยสร้างชาตินะครับ บอกว่าประชาชนคนไทย
แล้วก็ถึงสมาชิกพักรวมไทยสร้างชาติทุกท่านด้วย พลเอกประยุทธ์บอกว่า
ต้องขอขอบคุณที่สนับสนุนในการเลือกตั้งที่ผ่านมาทั้งตัวเองแล้วก็พักรวมไทยสร้างชาติ
จนได้สอสอเขตยี่สิบสามคนบัญชีรายชื่ออีกสิบสามคนรวมเป็นสามสิบหกคน
ซึ่งถือว่าไม่น้อยสำหรับพักการเมืองที่จัดตั้งขึ้นใหม่
พลเอกประยุทธ์บอกว่าที่ตัดสินใจเข้ามาเป็นสมาชิกพักรวมไทยสร้างชาติ
เพราะ ต้องการร่วมสร้างพรรคให้มีคุณภาพ มีอุดมการณ์ที่แข็งแกร่งมีความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์โอเคนะ
เป็นหลักให้กับบ้านเมืองในอนาคตซึ่งเชื่อว่าทุกคนทราบดีว่าตลอดเก้าปีเศษ
ในฐานะนายกรัฐมนตรีได้ทำงานมาอย่างมุ่งมั่นทุ่มเทอย่างเต็มกำลัง
แล้วก็ได้ใช้ความพยายามอย่างยิ่งที่จะทำให้ชาติแข็งแกร่งในทุกด้าน
จนมีความสำเร็จก้าวหน้าเป็นรูปธรรมหลายด้าน
แล้วก็ทิ้งท้ายในย่อหน้าสุดท้ายบอกว่าจากนี้ไป ผมขอประกาศวางมือทางการเมือง
ด้วยการลาออกจากสมาชิกพักรวมไทยสร้างชาติ
และขอให้หัวหน้าพักกรรมการบริหารและสมาชิกพัก
ดำเนินกิจกรรมทางการเมืองด้วยอุดมการที่ผมทำและดูแลประชาชนต่อไป
และขอให้ประชาชนไว้วางใจ สนับสนุนการทำงานของพรรคต่อไปด้วย
ทิ้งท้ายบอกขอขอบพระคุณครับพลเอกประยุทธ์จันโอชา
บิ๊กตู่ประกาศวางมือทางการเมืองนะฮะ
คือต้องบอกว่ายิ่งใกล้ถึงวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี สิบสาม กรกฎาคม
ประเด็นการเมืองเข้มข้นมากจริง
ไทยรัฐนิวโชว์ช่วงแรกเวลาน้อยหน่อยอาจจะมีประเด็นน้อยหน่อยเดี๋ยวตามกันต่อ
คือจริงแล้วผู้สื่อข่าวเล่าให้ฟังว่าบรรยากาศทั้งวันวันนี้
พลเอกประยุทธ์นี่อารมณ์ดีนะคะ
อารมณ์ดีทั้งวันเลยก่อนที่จะมีการประกาศวางมือจากการเล่นการเมืองเนี่ยค่ะ
นักข่าวบอกว่าพอหลังประชุมคณะรัฐมนตรีเสร็จ
พลเอกประยุทธ์เดินมาจับไมค์ที่โพเดียม
ก็ยิ้ม ยิ้มแย้ม
บอกวันนี้ฟ้าแจ่มใส สว่างสวยงาม
นักข่าวถึงขั้นต้องถามเลยว่ามีอะไรดีหรือเปล่า

พลเอกประยุทธ์บอกว่าไม่มีไม่ทราบ

วันนี้เป็นเรื่องของการประชุมปกติ
และขอบคุณรัฐมนตรีที่มาประชุมกัน

ก็บอกแล้วไงเรื่องการเมืองเรื่องของกระบวนการ
เรื่องของบทการเรื่องของกฎหมายนะรัฐธรรมนูญนะจ๊ะ
ว่าผมไม่มีความคิดเห็นในเรื่องนี้นะวันนี้ก็เป็นเรื่องของการประชุมปกติแต่ก็ขอบคุณท่านรัฐมนตรีที่มาประชุมทำให้องค์ประชุมครบถ้วน นะ
ในขณะที่เราเป็นรัฐบาลรักษาการเท่านั้นแหละไปตามกฎหมายนะจ๊ะเนาะโอเคนะ นี่ค่ะแล้วก็ตามมาด้วยช่วงเย็นนะคะ

เมืองด้วยการประกาศลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ
แต่นักข่าวไปถามเรื่องนี้กับพลเอกประวิทธิ์
ไปถามพลเอกประวิทย์วงสุวรรณหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ

พลเอกประยุทธ์ได้มาหารือท่านก่อนหรือเปล่า

พลเอกประวิทย์ตอบกลับมาว่า
ก็ไปถามพลเอกประยุทธ์เองสิ
ไม่ได้คุยเลยไม่ได้เจอกันเลย
ปรึกษาหรือเปล่าเนี่ยท่านไม่ตอบนะคะ
แค่สายหน้าแล้วก็เดินออกจากพักไป
ทีนี้มันก็ต้องมีการตีความกันแล้วครับ

ประกาศวางมือทางการเมืองก่อนถึงวันโหวตเลือกนายกสองวันเนี่ย
มันจะมีนัยยะความหมายอย่างไรหรือไม่นะฮะ
คือมันตามมาด้วยการวิเคราะห์เยอะเลยค่ะ
ต้องถามนักวิชาการทางด้าน
การเมืองกันแล้วกันท่านผู้ชมครับเราไปถามอาจารย์สุขุมนวลสกุลนะครับ
อดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ
อาจารย์สุขุมบอกว่านี่ไม่ใช่เรื่องที่เหนือความคาดหมายนะฮะ
เพราะรู้อยู่แล้วว่ายังไงสุดท้ายพลเอกประยุทธ์ที่พ่ายแพ้ในการเลือกตั้งสอสอครั้งที่ผ่านมา
ทั้งที่ตัวเองอยู่ในอำนาจมากว่าเก้าปีเนี่ยยังไงก็ต้องถอนตัวจากการเมือง
อาจารย์สุขุมบอกว่าบุคลิกของพลเอกประยุทธ์นั้นไม่ใช่นักการเมือง
แต่เป็นผู้ที่ชอบสั่งการในแบบของนายทหารมากกว่า
ส่วนจะส่งผลอะไรจากนี้ไปเนี่ยนะครับอาจารย์สุขุมบอกว่า
อาจทำให้สว รวมถึงสส แล้วก็บริวารที่เคยอยู่กับบิ๊กตู่
ไหลไปรวมอยู่กับบิ๊กป้อมพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
อย่างเป็นกลุ่มเป็นก้อนและมีพลังมากขึ้น
แล้วก็อาจจะมีความพยายามในการเสนอพลเอกประวิทธิ
ขึ้นแข่งขันชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็ได้
ส่วนเหตุผลที่ว่าทำไมเพิ่งจะมาลาออกเอาวันนี้
ในช่วงใกล้วันเลือกนายกอาจารย์สุขุมมองว่า
เพราะต้องการส่งสัญญาณว่าไม่ต้องการแข่งรัศมีกับพลเอกประวิทธิ์
ขอยอมแพ้ไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับการเมืองอีก
ซึ่งจะทำให้สวและสสที่เป็นซีกฝ่ายค้านณขณะนี้
รู้ว่าจากนี้ไปเนี่ยต้องฟังใคร นี่อาจารย์สุขุมบอกแบบนี้นะครับ
อาจารย์สุขุมยังบอกนะครับว่า เมื่อบิ๊กตู่ส่งสอสอเข้าสภาแล้ว
ก็เลยถือโอกาสลาออกจากสมาชิกพักรวมไทยสร้างชาติ
ซึ่งเมื่อพักรวมไทยสร้างชาติไม่มีบิ๊กตู่จากนี้ไปการคุมพัก
มันจะมีปัญหาเกิดขึ้น เนื่องจากมองว่านายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค
ยังไม่มีบารมีภาคยังไม่มีบารมีมากพอที่จะคุมลูกพรรคในขณะนี้ได้
มันจะส่งผลอะไรต่อไอ้ไอ้ที่มันเป็นอยู่เนี่ย
ก็มันก็ทำให้ พูดกันตรงๆว่าคู่แข่งที่ทำให้ฝั่งท่านแตก
นี่ก็คือท่านกับท่านประวิตรการแยกจากสองท่านนี่คือผลร้ายของฝ่ายนี้ใช่ไหม
บิ๊กตู่ออกไปคนนึงเนี่ย ไม่แน่นะอาจจะทำให้ฝ่ายที่เชียร์ประวิตรอยู่ อ่า
มีกำลังใจมากขึ้นว่าจะสามารถดึงเอา
องค์คาพยพที่เคยอยู่ด้วยกันเนี่ยนะมารวมกันได้อะ มี พลังกลับมา รวม
เมื่อก่อนนี้สมมุติจะประกาศร้อยแปดสิบเนี่ย ไม่รู้บิ๊กตู่จะเล่นด้วยไหม
ถ้าเป็นประวิตรคนเดียวเนี่ยลูกน้องทางด้านบิ๊กตู่ก็อาจจะมาเล่นด้วย
ทั้งในกองทัพทั้งในอะไรต่ออะไรนะ
ส่วนเรื่องการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนะครับ สิบสาม กรกฎาคมนี้นะฮะ
บรรดาสวสองร้อยห้าสิบสวแน่นอนนะครับ
ก่อนหน้านี้มีทั้งบอกว่าจะโหวตให้คุณพิธา ไม่โหวตให้ก็มีบอกจะงดออกเสียงก็มี ค่ะ
แต่ล่าสุดวันนี้มีเสียงบอกอยากให้เลื่อนไปก่อนอ่า
เนื่องจากคุณสมบัติเนี่ยยังยังคลุมเคลือแล้วก็ค้างคาอยู่ในกรกตนะฮะ
เรื่องนี้นะครับอาจารย์สุขุมมองว่าการที่มีกลุ่มสวที่อยากให้ยื้อการเลือกนายกออกไปก่อน
จนกว่าสารรัฐธรรมนูลจะตัดสินคดีหุ้นของนายพิธาแล้วเสร็จเนี่ย
เนื่องจากเป็นเพราะรู้ว่าอีกฝ่ายจะชนะ ก็เลยพยายามจะหาวิธีทางอื่นในการจัดการแทน
ผมดูว่าสวคุยว่ามั่นใจอะนะพวกตัวค้านทั้งหลายอะแต่ทำไมถึงอยากให้ยืดเยื้อ
กะให้เขาขอโทษกะฆ่าเขาทางด้านอื่นมากกว่า
ซึ่งถ้าเราเป็นฝ่ายเป็นต่อเชื่อแน่ชนะเนี่ยมันต้องจูงกันลงไปโหวตอะ อืมที

ล้าน สี่ แสน สามหมื่นแปดพัน แปดร้อย ห้าสิบ เอ็ดเสียง ส่งให้เรากลายเป็น พรรคการเมือง อันดับหนึ่งในสภา ผู้แทน ราษฎรและมีผู้แทนราษฎรหนึ่ง ร้อย ห้าสิบสองคน นี่ คือเสียง ที่ดังพร้อมกันทั้ง ประเทศ ว่าทุกท่านต้องการ ประเทศไทย ที่ไม่เหมือนเดิมผมและพรรคก้าวไกลได้ ผมขอสื่อสาสามารถ ใช้ โอกาส นี้ใช้ เสียงสาน ต่อ เจตนารมณ์ประชาชนแสดงออกผ่านการเลือกให้ ลุล่วงการจัดตั้ง รัฐบาลที่เป็นตัวแทนเสียง ข้าง มากให้มันสำเร็จให้ได้ แล้วก็สื่อสารถึงประชาชนในลักษณะที่ว่า คุณพิธา พร้อมเป็นนายกรัฐมนตรีของทุก คนค่ะ รไปยังสสและสวทุกท่าน ท่านอาจจะไม่ชอบแนวทางการเมืองของพวกเรา

นี่คือสิ่งที่ท่านอยากเห็น ให้โอกาสประเทศไทยได้เดินไปข้างหน้า โดยการบริหารของรัฐบาลพรรคร่วม แปด พรรคที่นำโดยนายกรัฐมนตรีที่ชื่อ พิธา ลิ้มเจริญรัตน์ขอบคุณมากครับ
ค่ะโพสต์แล้ว ลาออกจากสส ส สค่ะ แล้วก็ ดัน คนต่อไป ขึ้นมา ลาออก สสนะ อ่าส สปาร์ตี้ลิสต์ลำดับหนึ่ง ของไทยสร้างไทยแต่ยังเป็นสมาชิกพรรคยังเป็นหัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยอยู่ อ่า แต่มันก็มีนัยยะให้วิเคราะห์ต่อเหมือนกัน เดี๋ยวกลับมาติดตามกันอีกทีในไทยรัฐนิวโชว์ช่วงที่สองสำหรับการเมืองนะคะแต่